ทำการบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
ในระหว่างที่ให้ผู้โดยสารลงจากเครื่อง

มาตบศีรษะของเขามากระชากคออ้าว
บอกว่าทำไมไม่เอาอาหารเข้าไปบริการ

นะคะเป็นเรื่องเป็นราวสจ๊วตคนนี้เอาเรื่องนี้ไปลงบันทึกประจำวันย้ำว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นนะคะส่วนทางด้านของการบินไทยเองตอนนี้
รับทราบเรื่องราวไปแล้วเรียบร้อยค่ะรอพิจารณาอยู่นะคะ
ตำรวจภูพิงราชนิเวศได้รับแจ้งนะคะจากนายธนศักดิ์ประทักขินังอายุ สามสิบสี่ ปี
นายธนศักดิ์เป็นสจวดของการบินไทยค่ะบอกว่าถูกกัปตันทำร้ายร่างกาย
โดยตบตีที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะอยู่บนเครื่องบินของการบินไทยเที่ยวบิน
ที จี ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เดินทางจากสุวรรณภูมิมาที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อเครื่องลงจอด
ระหว่างเปิดประตูโดยให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องถูกกัปตันเดินเข้ามาทำร้ายร่างกายนะคะ
บอกว่าถูกตบหน้ากระชากคอจนได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองห้าสิบนะคะ ตำรวจหลังจากที่ลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อย
ให้ข้อมูลกับ ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็คือพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่าเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายก็คือสจวต
ได้แจ้งขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อนำไปยืนยันกับทางต้นสังกัด
ก็คือการบินไทยให้สอบสวนข้อเท็จจริงแต่ยังไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับคู่กรณี
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าก็พร้อมจะแจ้งความและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะก็คือวันที่แจ้งความเนี่ย
ผู้เสียหายบอกว่าอยากจะลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นเอง
แต่ตอนนี้ผ่านมาสิบวันแล้วตำรวจบอกว่าโลกโซเชียล
เอาเรื่องนี้ไปแชร์ตำรวจโทรไปถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ผู้เสียหายจะดำเนินคดีหรือไม่สามารถทำได้นะ
ผู้เสียหายซึ่งเป็นสจวดยืนยันคำตอบเดิมบอกว่ายังครับ
แค่ลงบันทึกไว้เฉยไม่อยากจะเอาเรื่อง
เพราะตกลงกันได้แล้วแต่ย้ำนะคะตำรวจก็ย้ำกลับไป
แต่ถ้าเปลี่ยนใจมาดำเนินคดีได้ตลอดเวลานะคะ
นี่คือการทำหน้าที่ของตำรวจเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไม่เป็นคดีนะคะขออภัย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะส่วนทางผู้บริหารบริษัทการบินไทยเบื้องต้น
ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วบอกว่าเกิดขึ้นจริงค่ะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
หากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิด พร้อมพิจารณาลงโทษผู้กระทำความผิดตามระเบียบของบริษัทต่อไปค่ะ